ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการหาสินค้าอะไรมาขายดี
การบ้านหนักต่อไปแล้วจะทำยังไงล่ะให้ขายได้

อยู่ที่จังหวัดสกลนครเขาบอกว่าเขาอยากขาย
แมลงชุบช็อกโกแลต
แต่วิธีการขายเอ๊ะจะทำยังไงถึงจะขายได้ล่ะ
นึกภาพไม่ออกเลยแมลงชุบช็อกโกแลตเหรอคะ
จะขายยังไงด้วยเนี่ยนะคะเอาดูคลิปค่ะ
อันนี้คือคือยังไงคะ
ถ้าถ้าไม่บอกว่าขายแมลงชุบช็อกโกแลตปิดเสียงอะ

เออแล้วคือชื่อเขาก็เป็นชื่อร้านนะนะ

เออคือก่อนหน้านี้เขาขายหลายอย่างนะคะ
คุณชะลิดกุลสารีและคุณภูเบศวิถารพันธ์เป็นเจ้าของเพจ

แต่ตอนนี้มันต้องหาอะไรแปลกมาขายแล้ว

ของกินอะไรที่มันกินเพลินแล้วมันหมดเร็ว
นี่ไงแมลงจักรจันทร์จิ้งหรีดหนอนไหม

เขาบอกว่ารสชาติหวานมันเค็มอ่อน
เข้ากันดีนะคุณถ้าคุณไม่เคยลองคุณต้องลอง
แต่จะบอกว่าถ้าสมมุติว่าเป็นอะไรที่มันกรอบเค็มแล้วจิ้มช็อกโกแลตอะ

เอาราคากล่องละหกสิบเก้าบาทนะคะ
แต่ถ้าซื้อสองกล่องพิเศษหนึ่งร้อยบาทคือลดราคากันไปเลยนะคะ
เขาบอกว่าช่วงการขายเนี่ยก็โอ้โหน่าสนใจแล้ว
ช่วงตอบคอมเมนต์ก็น่าสนใจเอาดูอีก

แม่หัวเราะให้ฟังหน่อย

ชื่อว่าร้านเวทมนต์
พอถามเขาว่าทำไมล่ะถึงผุดไอเดียนี้ขึ้นมา
เขาบอกว่าช่วงนี้มันต้องแปลกแหละ
และเขาถือว่าเป็นการคืนกำไรให้กับคนดูด้วยเพราะ
ดูไปแล้วได้ของกินแปลกอร่อยแล้ว
คลายเครียดไปได้ด้วยนะ

แมลงทอดชุบช็อกโกแลต ร้านเวท